ท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้หนึ่งกุมภาพันธ์ค่ะ
สลากินแบ่งรัฐบาลออกรางวัลนะครับไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะครับ
เอาไปดูกันหน่อยฮะตามวิถีชาวบ้านของเรานะครับ
ว่าแต่ละพื้นที่นั้นบรรยากาศเขาคึกคักขนาดไหน
โดยเฉพาะงวดนี้ครับก็มีเลขเด็ดเลขดัง
จากงานของหลวงพ่อคูณที่เพิ่งผ่านพ้นไปนะครับ
นี่เป็นบริเวณแผงขายลอตเตอรี่ที่ตลาดบ้านศรีฐาน
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ก็มีประชาชนไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันอย่างต่อเนื่องทั้งวันนะครับ
เราไปสอบถามพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่บอกตรงกันครับว่า
เลขทุกเลขที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อคูณขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
จนขายเกลี้ยงแผงไปนานหลายวันแล้ว
ล่าสุดครับมีประชาชนที่ยังมาตามหาต่อก็เป็นเลขเพิ่มเติม
อย่างเลขของเรือลำที่ใช้ขนเท่าอัฐิหลวงพระคูณไปลอยอังคารเนี่ย
อันนี้เลขหนึ่งหกเก้าก็ตามหา
แต่ปรากฏว่าเป็นเลขเด็ดเลขดังที่ไปตรงกับของหลวงพ่อคูณ
ก่อนหน้านี้อยู่เหมือนกัน ก็หาซื้อไม่ได้นะครับ ค่ะ
มีประชาชนที่เดินทางมาร่วมงานพระราชทานเพลิงสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณนะครับ

พวกเขาก็บอกว่าก็ไม่เกี่ยงหรอกว่าจะมีเลขอะไร
เอาเป็นว่าได้มาที่จังหวัดขอนแก่นแล้วมาร่วมงานครั้งสุดท้ายของหลวงพ่อคูณแล้ว
ก็เลยแวะซื้อกันหน่อยนะครับ
ของหลวงพ่อคูณแล้วก็เลขเครื่องบินแล้วก็เลขของ รถนายกด้วยครับ ตอนนี้หมดยัง
ครับเลขพวกนี้ หมดแล้วครับ แล้วหลังจากหมดแล้วประชาชนแวะ
มาซื้อ ก็เรื่อยๆครับ มาซื้อเรื่อยๆอีก ครับ ครับ ช่วงนี้ก็เรื่อยๆอยู่ครับ ถือเป็นการเสี่ยงโชคอะไรประ
มาณนี้หรือเปล่าฮะ ครับใช่ครับ
ส่วนใหญ่ก็มาซื้อแต่เลขหลวงพ่อคูณนะคะขายดีมากเลยก็จะไม่มีแล้วตอนนี้ค่ะตามแผงเหลือแต่เลขอื่น เลขอื่นคนก็ซื้อค่ะเพราะว่าอยากเสี่ยงดวงได้ลุ้นกันสนุกสนาน พรุ่งนี้ก็รวยแล้วพรุ่งนี้ก็รวยแล้วค่ะถ้าอยากรวยมานะคะ

แม่ค้าลอตเตอรี่ที่นี่สวยนะเห็นแล้วอยากไปซื้อจังเลย
นั่นน่ะสิไปดูแผงอื่นกันบ้างไหมล่ะ

ไปดูแผงอื่นกันหน่อยนะคะ ที่หน้าธนาคารกรุงไทยสาขาเมืองชัยนาธค่ะ ครับ
ก็เนี่ยเยอะเลยตั้งติดติดติดกันแบบนี้นะคะ
คนก็ไปสั่งจองเลขเด็ดของหลวงพ่อคูณ
แล้วก็บอกเลยว่าทุ่มซื้อแบบไม่อั้น
เนี่ยเลขวันที่พระราชทานเพลิงคือสอง
เลขอายุเก้าสองเกลี้ยงแล้ว คนที่ไปซื้อไม่ได้จองไว้เนี่ยก็ต้องซื้อเลขอื่นแล้วนะคะ
ส่วนเลขดังในโซเชียลที่มาแรงไม่แพ้กันก็คือ
เลขดังจากวันกองทัพไทยเลขวันเลือกตั้ง
เลขรถนายกเลขวันตรุษจีน บอกแล้วว่าหลายเลข
เอาไปที่เกาะคำชโนธวังนาคินที่สถิตพญานาคาราช
พ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมมานะครับ
อยู่ที่ตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
วันนี้ประชาชนก็เดินทางมาเยอะเหมือนกับทุกครั้งแหละครับ
มากราบไหว้ขอโชคขอลาบจากพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมา
ผู้คนก็บางส่วนก็มาแก้บนก็มีนะ
รำแก้บนที่บริเวณหน้าเกาะคำชโนธนะครับ
แล้วก็ที่ต้นมะเดือยักษ์อายุนับร้อยปี
ก็มีผู้มาหาเลขเด็ดเลขมงคลตามความเชื่อ
บางคนวันนี้บอกเห็นฮะเห็นเลขเด็ดที่ต้นมะเดือที่โค้นล้มไปแล้วนะ
เห็นเป็นเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์ไม่รู้ไปดูจากตรงไหนเหมือนกัน
ก็หาซื้อสลากกันไปนะครับก็เหมือนกับทุกที่ฮะ
เลขที่เกี่ยวข้องกับหลวงพระคูณก็ขายเกลี้ยงแผงไปหมดแล้วก่อนหน้านี้
ส่วนที่วัดอุทุมพระรามหรือวัดไผ่แขกอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่คนที่อยู่ใกล้จังหวัดใกล้เคียง
ก็นำพัดลมไปกราบไหว้นำหัวหมูไปแก้บนหลวงพ่อ
ก็ถือว่ามีหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
ขุนช้างมหาเศรษฐีเนี่ยค่ะประดิษฐานอยู่ที่วิหารหน้ากุฏินะคะ
พระครูบดีกาดูสิตสุจินโนผู้ช่วยเจ้าอาวาส
แล้วก็ไปดูเลขกันอ่างน้ำมนต์
ชาวบ้านบอกว่าที่เนี่ยเรื่องลืมมากค่ะคุณผู้ชม
ถูกรางวัลกันสามงวดติดอะค่ะ
บางคนก็มาครั้งแรกนะก็มาขอโชคขอลาบกันนะ
ก็ขอให้รวยกันทุกคนพรุ่งนี้ค่ะ
ทีนี้มีการแชร์ภาพอยู่ภาพหนึ่งนะครับ
ที่เกี่ยวข้องสืบเนื่องมาจากวันเก็บเท่าอัฐิ

ที่บริเวณพื้นที่เมนลอยนกหัสดีลิง
ชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวงนะฮะ
แล้วมีผู้ที่เขามองขึ้นไปบนท้องฟ้า
ในเช้าวันนั้นนะครับเห็นเมฆลอยเป็นตัวเลข
ห้าหรือว่าหนึ่งสามห้าอะไรก็
ไม่แน่ใจตรงนี้นะแต่ว่าเขาก็ ถ่ายภาพก้อนเมฆเอาไว้เนี่ยฮะ
คุณเขียนมาสอนมองเป็นเห็นเลขอะไร สามสาม
ไปนู่นเลย เออหนึ่งสามห้าป่ะ ไปนู่น

เลขนี้ก็เลยกลายเป็นสองเลขล่าสุด
ที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อคูณนะ
แต่บางแผงบอกว่าก็ไม่ทันแล้วเหมือนกัน
ก็นำมาบอกเล่าเล่าสู่กันฟัง

มองเป็นเลขสี่ อ๋อเลขเยอะแล้วใช่ไหมคะ พอแล้ว คือไม่ได้หรอก ซื้อไม่ไหวแล้วเยอะมาก
นี่ถ้าใครซื้อได้ครบหมดเลยนะเลขที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อคูณ
ต้องถูกแน่ผมว่าต้องถูกยังไงก็ต้องถูก